ส่วนเคสนี้ก็อุ้มรีดไถชาวจีนเหมือนกันแต่เป็นตำรวจสังกัดตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
คือวันนี้เนี่ยมีการนำตัวมาสอบปากคำตอนแรกเขาบอกว่าหมายจับออกสี่นายใช่ไหมคะ
มาสอบปากคำที่สนดินแดงเนี่ยสามนายเพราะว่าอีกนายหนึ่งเนี่ยยังตามตัวไม่ได้ที่เป็นยศพันตำรวจตรี
วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมียศพันตำรวจตรีหนึ่งคนร้อยตำรวจโทหนึ่งคนแล้วก็ดาบตำรวจหนึ่งคนนะคะ
ก็มาทั้งหมดสามนายค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาด้วย
ความผิดก็คือร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ส่วนพันตำรวจตรีอีกหนึ่งนายเนี่ยตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
ก็ประสานต้นสังกัดให้ติดต่อพามามอบตัวแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
กำลังตรวจค้นบ้านไล่ค้นบ้านพักทุกแห่ง
ในพื้นที่จันทบุรีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะ
เช้าวันนี้นะคะผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
มาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนด้วยตัวเอง
แล้วก็บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ย
ยศพันธ์ตำรวจตรีร้อยตำรวจโทดาบตำรวจสามคนนี้
ให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวนทุกคน
แต่เมื่อคืนนี้ค่ะมีตำรวจคนที่ห้าที่ไม่ได้มีหมายจับ
ยศร้อยตำรวจโทนะคะ มามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจ อ่า
ตอนนี้ยังคุมตัวสอบปากคำอยู่เพราะตำรวจบอกพบพฤติการ
ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับพฤติการแห่งคดี
ก็เตรียมจะรวบรวมพยานหลักฐานไปขอสารออกหมายจับเพิ่มด้วย
ส่วนผู้เสียหายชาวจีนที่โอนเงินไปแล้วสิบล้านนะคะ
ตอนนี้เขาเดินทางกลับประเทศจีนไปตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วนะคะ
ก็กำลังพยายามติดต่อตามตัวเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกันอยู่
รองผู้บัญชาการรองผบชนนะคะ พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ก็บอกว่า
ตอนนี้ตำรวจได้คุมตัวผู้ชายอีกคนนึงไว้ด้วยดูแล้ว ครับ
ที่ว่าเป็นคนชี้เป้าอะค่ะ อ่า อ๋อเหรอฮะ
อันนี้เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นตำรวจนะคะ
เป็นชาวจังหวัดชายภูมิคุมตัวมาสอบปากคำที่สอนอดินแดงแล้ว
เพราะไปเจอรถยนต์ตรงกับรถบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นคนชี้เป้า
และเห็นว่ามีการเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
แล้วสืบรู้มาว่าผู้ชายคนนี้ เป็นนายหน้าช่วยดำเนินการทำหนังสือเดินทางให้ผู้เสียหายชาวจีน
คือตอนที่ก่อนที่เขาจะโดนอุ้มรีดเนี่ยนะคะ
เขากับล่ามเนี่ยชาวจีนคือในฉีเนาะ
ล่ามก็คือนางสาวนามีที่เป็นคนไทย
เขาเนี่ยจะไปทำเรื่องของหนังสือเดินทางกันก็เตรียมเอกสารกันไปแล้ว

แล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเอกสารไม่ครบอะไรสักอย่างเลยต้องกลับมาที่บ้านอีกรอบนึง
แล้วก็มาถูกอุ้มหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ

คนชี้เป้าชาวชายภูมิคนนี้แหละเป็นในหน้าช่วยดำเนินการทำหนังสือเดินทางให้กับนายฉี
และเป็นคนบอกในฉีเองว่าทำไม่ได้เอกสารไม่ครบให้กลับไปที่บ้าน

พอสอบถาม เขาก็ยอมรับว่าเขาติดทะเบียนไม่ตรงกับรถจริง

ก็เลยไม่มีเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์อะไรเลย
ตรวจสอบประวัติผู้ชายคนนี้ไป

งงอยู่ว่าทำไมถึงยังลอยนวลอยู่ได้
เคยอุ้มรีดทรัพย์นายสุรชัยแทร่ย่างเมื่อกรกฎาคมปี หกสิบ
และ สามสิบ มิถุนายนปีที่แล้ว
ถูกออกหมายจับจากสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง

ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

และสนับสนุนพนักงานเจ้าหน้าที่ปลอมบัตรประจำตัวประชาชน

จับไง อ่า ยังไม่ถูกจับ

เขามีบัตรประชาชนของไทย

บอกว่ามันมีแจ้งเกิดในระบบ
แต่ว่าไม่มีการทำบัตรประชาชนอะไร

พอไปตรวจสอบดูนะคะปรากฏว่า

คือตอนนี้ก็ต้องตามตัวเขาให้เจอก่อน
แล้วก็มาขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเขานะคะ

ให้กับผู้หญิงคนนึงเป็นธนบัตร
ฉบับละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งปึกนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีการโพสต์รูปนี้ลงเฟซบุ๊คเมื่อสิบสองมีนาคม
ซึ่งก็คือหลังเกิดเหตุการณ์อุ้มรีดไถเงินสิบล้านนี่แหละ
ตำรวจมอบหมายฝ่ายสืบสวนไปตรวจสอบเลย
แล้วก็จะต้องเชิญตัวผู้หญิงคนนี้มาสอบปากคำด้วย
เพราะว่าจริงแล้วภาพนี้ก็เป็นข้อมูลและหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่ตำรวจใช้มัดตัวหนึ่งในห้าตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนวันนี้ที่สอนอดินแดงนะคะก็มีการตรวจยึดรถของกลางมาสองคัน
จริงยังมีอีกคันนึงด้วยแต่ยังไม่ทราบรุ่นแล้วก็ทะเบียนนะคะ
แล้วก็ลายนิ้วมือแฝงรวมถึงพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมให้ครบถ้วน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะผู้ก่อเหตุต้องการเงิน
ก็รีดไถให้ผู้เสียหายโอนเงินไปในสิบล้านบาท
ส่วนผู้ก่อเหตุจะมีแค่นี้ หรือมีเพิ่มเติมอีกไหม เดี๋ยวตรวจสอบขยายผลต่อ ตำรวจตม.
เนี่ยความจริงแล้วก็เหมือนที่ผมจับไปนะครับดำเนินคดีไปตั้งร้อยกว่าคนนะครับ
วันนี้ก็ยังไม่เข็ดหลาบ มีที่ใหญ่กว่าตรงสารวัตรตมพวกนี้ไหมฮะเพราะว่าเขาไม่น่าที่จะทำกันเอง เดี๋ยวก็ต้องไล่นะครับ นะเด็กพวกนี้ต้องเรียนตรงว่า
จะทำเองก็คงไม่กล้านะครับก็เหมือนที่บอกนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องไล่ดูว่ามีตัวใหญ่กว่านี้ไหมนะ

เหตุผลที่เขาต้องทำเนี่ยแค่ต้องการเงินหรือต้องการอะไรมากกว่านั้นไหมคะ ก็ไม่มีอะไร
ก็ต้องการเงิน ก็โลภอะนะครับ
ก็เงินที่โอนมาประมาณสิบล้านไทย
สิบล้านไทย เฉพาะเคสเดียว
เบื้องต้นนะคะผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
ลงนามคำสั่งให้แก๊งตำรวจอุ้มรีดทรัพย์ชาวจีนห้านาย
ออกจากราชการไว้ก่อนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
เพื่อรอผลสอบสวนพิจารณาทางวินัย
ด้านพบตรค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ก็บอกว่าคดีนี้ผู้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับ
และหัวหน้าสถานีต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
วันนี้นะคะพนักงานสอบสวนสนดินแดงก็นำตัว
ตำรวจยศร้อยตำรวจโทไปฝากขัง
เบื้องต้นผู้ต้องหายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว

ส่วนอีกสามคนยังอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล

เรื่องที่ประเด็นในฉีผู้เสียหายชาวจีนที่มีบัตรประชาชนคนไทย

ก็เจอเจ้าหน้าที่กำลังไปสอบถามเจ้าของบ้านพอดีเลย
เจ้าของบ้านชื่อนายสุเทพยิ้มละมัย
เขาบอกเขามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องเจ้าของบ้านอีกคนชื่อนายมาโนธทองค้าไม้
ไม่ใช่สาโรธทองค้าไม้ตามที่มีข้อมูลก่อนหน้านี้แต่เลขบ้านกับเลขที่ไปตรงกันในข้อมูล
เขาชื่อมาโนธ ทองคาไม้
แต่เขาก็ออกจากหมู่บ้านนี้
สี่ห้าสิบปีแล้วเขาไปตั้งแต่เด็ก
แต่คนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขามายังไง

ก็มีแค่เพียงสองคนมีผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายมีแค่นั้นเอง

ช่วงหัวค่ำที่สนดินแดงนะคะมีการนำตัว
ผู้ชายชาวชายภูมิที่เป็นคนชี้เป้าอะค่ะ
ที่ว่าประวัติโชคโชนมาสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
โอ้โหช่วงนี้คดีอุ้มรีดไถ่ชาวจีนนี่ ซ้อนกันเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ
คือในฉีเนี่ยเขาใช้ชื่อบัตรประชาชนไทยก็คือสารโรธทองค้าไม้ ใช่
แต่เราไปถามแล้วเขาบอกเขาไม่มีอะคนชื่อสารธมาโนธมี
มีแต่มาโนธใช่แล้วหน้าตาก็ไม่เหมือนกันด้วย อืม